ของพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะฮะพ่อเลี้ยงเนี่ยถือขวดเหล้าไว้
ลูกเลี้ยงถือมีดคุณว่าอะไรอันตรายต่อกว่ากัน
เอามีดสิคะ มีดสิฮะเพราะลูกเลี้ยงท้ายที่สุดเนี่ย
เอามีดแทงพ่อเลี้ยงจนไส้ทะลักเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้หลบหนีไปแล้วก็บอกแม่บอกว่าขอไปตั้งหลักก่อน
ขอไปตั้งหลักก่อนนะฮะเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่ราชบุรีนะฮะ
ตำรวจของสพเมืองราชบุรีก็เข้าตรวจสอบเหตุแทงกันเสียชีวิต
ภายในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ
พบศพของนายเอกรัฐงั้นเลี้ยงอายุสามสิบแปดปี
เสียชีวิตในสภาพใส่กางเกงขาสามส่วนไม่สวมเสื้อ
แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าท้องจนไส้ทะลักนะครับ
ใกล้กันก็พบขวดเหล้าขาวขวดเล็กตกอยู่หนึ่งขวด
แต่ไม่พบอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือนายประสานสุธยานนท์อายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายคืออายุเนี่ยโอ้โหเกือบจะพอพ่อเลี้ยงเลยนะ
นะครับหลังก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีเทา
ทะเบียน หนึ่งศูนย์หก ราชบุรีหลบหนีไปนะครับ
ทีนี้สอบถามคนที่อยู่ตรงกลางก็คือผู้เป็นแม่แท้ของคนเกาะเหตุ
แล้วก็เป็นภรรยาของผู้ตายนะครับก็คือนางภูนสุขคลังอาวุธอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเกิดเหตุเธอกำลังเก็บของและดูแลสุนัขอยู่ในห้องครัว
สามีนั่งกินเหล้าอยู่ภายในบ้านส่วนลูกชายนอนอยู่ในห้องนอน
จากนั้นได้ยินเสียงฮะเสียงสามีกับลูกชายทะเลาะเถียงกัน
สามีถือขวดเหล้าไว้ในมือส่วนลูกชายถือมีดเอาไว้
ทั้งคู่พุ่งเข้าหากันคุณฝ่ายสามีพลาดท่าครับ
ถูกลูกชายเนี่ยแทงเข้าไปที่ศีรษะก่อน แล้วก็แทงที่หน้าท้องจนล้มแน่นิ่งเสียชีวิตไป เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ
เล่าให้ฟังแบบนี้อยู่กินกับสามีมากว่าสิบปีแต่ว่าลูกชายซึ่งเป็นลูกติดอีกทีนึงด้วยนะคุณนะ ไม่ชอบพ่อเลี้ยงคนนี้ ค่ะ
กระทั่งสองเดือนก่อนลูกชายออกจากงานมาพักอยู่ที่บ้าน
มีปากเสียงกับพ่อเลี้ยงทุกวันกระทั่งมาก่อเหตุขึ้นเมื่อคืนนะครับ
โดยลูกชายบอกว่าขอตั้งหลักไปหาเพื่อนก่อน
แล้วถึงจะมอบตัวเบื้องต้นตำรวจสพเมืองราชบุรี
ก็ได้จัดกำลังออกไล่ล่าติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ